ลงพื้นที่ไปแล้วที่จังหวัดสมุทรสาคร
ไปช่วยผู้สาวคนหนึ่งที่ถูกวิญญาณของหลานชายที่ผูกคอตาย
มารังควานหมอปลาไปในพื้นที่ตรงนี้ฮะ

ลงพื้นที่ตำบลหลักสองอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ไปที่บ้านของนางสาวจารุพักกมลวิจิตรหรือคุณปู

หมอปลาจะมาช่วยคุณปู่
ถูกวิญญาณของในบอสซึ่งเป็นหลานชายวัยยี่สิบแปดปี
ที่ผูกคอเสียชีวิตตามรังควาน
เขาบอกว่าในบอสหลานชายที่ผูกคอตายเพราะ

อะ เรื่องของเรื่องมาจัดการงานศพเสร็จแล้วนะนางสาวปูนางสาวปูเนี่ยนะครับมีอาการแปลก
หลับตาทีไรก็เห็นแต่เมนเผาศพ ยิ่งเห็นรูปภาพที่เป็นหน้าของในบอสหลานชายโอ้ยิ่งมีอาการหนักเลย

เนี่ยหมอปลาเลยต้องทดสอบเอารูปภาพของหลานชายมาให้

มีอาการเลยมีอาการแบบว่าตัวอ่อนแรง

หายใจหายใจเร็วขึ้น

ปูเป็นอะไรกันแน่ไปลองฟังเสียงช่วงนั้นหน่อยครับ
เชือก มีเชือกไหมหยิบเชือกมาเส้นดิ มันบอกให้คุณผูกคอตายเหรอ มันคอแฝงมันจะให้เขาผูกคอตาย เอา
ไปเลย อยากรู้อยากผูกจริงไหมเอาวางเลย เอาวางที่เขาเลย เนี่ยคุณเจอเชือกแล้วคุณจะรู้สึกไง กลัวยังไงอะคุณลองจับเชือกดิ อะตอนนี้คุณรู้สึกไง คุณอยากผูกคอตาย เออนั่นน่ะ กลัว
ไม่ อะเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณอยากผูกคอตาย เมื่อกี้มันอยากผูกนี่ไม่อยากผูกแล้ว ตัวคุณปูเขาบอกเมื่อกี้อยากผูก
แต่พอเห็นเชือกจริงไม่อยากผูกแล้ว

ฮะหมอปลาก็ทำพิธีโดยการเอาเชือกอะ
ในเมื่อปูไม่อยากผูกเดี๋ยวปลาผูกให้
ผูกเอาไว้ที่หัวแต่ผูกแบบเบานะคุณผู้ชมนะ

แล้วก็นำรูปของนายบอสมาตั้งเอาไว้ต่อหน้าแบบนี้เลย
แล้วดูซินางสาปูจะเป็นอย่างไร
นางสาวปูก็นั่งจ้องรูปนะแล้วก็มีอาการแปลก
หมอปลาเลยรีบเอามือกดไว้ที่ศีรษะ
นางสาวปูเริ่มมีอาการแปลกแล้วก็มีอาการร้องไห้ตัวสั่น
แล้วบอกว่าเห็นเมนเผาศพ
ไอ้วัดที่เผาศพในบอสนั่นแหละ
หมอปลานะบอกงี้ในเมื่อหลับตาแล้วเห็นแต่เมนเห็นแต่เมนเผาศพ
งั้นพาไปหน่อย ขี่มอไซค์ไป เลย ไปตรงนั้นแหละครับที่วัด ไป ไป เลยไป เลย ไป เมนที่เผาเลย
หลักสองนะครับเมื่อไปถึงก็ให้นางสาวปูเนี่ยเดินรอบเมนก่อนไปเดินรอบเมนคนเดียวไปก่อนแล้วหมอ
ปลาแกก็จะดูอยู่ห่างอะเนาะแล้วก็นำสายสินมาพันรอบศีรษะอีกด้วยแล้วหมอปลาก็เอามีดหมอไปแตะที่หน้า
ผากของนางสาวปูนะพร้อมกับจุดธูปหนึ่งดอกแล้วก็เริ่มร่ายคาถาในวันนั้นเขามีการปิดประตงปิดประตูแล้วก็ทำ พิ

แล้วทั้งวัดเงียบมากได้ยินแต่เสียง

ในช่วงของการทำพิธีแปลกอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ

วิญญาณวิญญาณที่มา
รังควานออกจากร่างของนางสาวปูแล้ว

และเมื่อนางสาวปูมีสติอาการดีขึ้น
ก็บอกว่ารู้สึกโล่งเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้มีความรู้สึกอยากผูกคอตายตลอดเวลา
ถึงขั้นที่ว่าสามีไม่เป็นอันทำงาน
เพราะกลัวครับปล่อยภรรยาเอาไว้ที่บ้านคนเดียว
เกิดตัดสินใจผูกคอตายจริงขึ้นมา

ตอนนี้ถือว่าทั้งครอบครัวรู้สึกดีแล้วก็สบายใจมากขึ้น

ดูเรื่องแบบนี้แล้วคุณผู้ชมฮะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เพราะหลายครั้งที่หมอปลาเขามาทำพิธีให้
บางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณเพราะอะไร
คุณสังเกตนะตอนที่ดูข่าวเมื่อสักครู่
หมอปลาไม่มีอาการหาว จะอ้วกอะไรสักอย่าง ไม่มี

ท้ายหมอปลาเขายอมทำพิธีให้เพื่อให้เกิดความสบายใจนั่นเอง
ค่ะเป็นเรื่องของความเชื่อนี่ก็